ท่านผู้ชมครับตัวเลขของผู้ติดโควิดสิบเก้าที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละวัน
ตั้งแต่ระยองเรื่อยไปถึงชนบุรีจันทบุรีหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงอย่างตราดด้วยเนี่ย
มันจะมาจากเรื่องของบ่อนพนันในพื้นที่ระยองที่พบตอนแรก
จะเป็นการระบาดคนละกลุ่มกับตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครนะฮะ
ตรงนั้นเป็นเรื่องของแรงงานนะฮะแต่ว่านี่เป็นเรื่องของคนไปเล่นบ่อนพนันนะครับ
มีการตรวจพบผู้ติดโควิดสิบเก้าจากการไปเล่นพนันในบ่อนที่ระยองนะครับ
หลังจากนั้นพบว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้เนี่ย
คือกว่าจะรู้ว่าเขาติดมาจากตรงนี้กันเนี่ยก็ไปมาหลายที่นะเดินทางไปหลายที่นะครับ
เดินทางไปบ่อนด้วยนะฮะที่ไปหลายที่เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าไปแบบกินข้าวดูหนังฟังเพลงกลับบ้านนะฮะ
บ่อนอีกหลายที่หลายจังหวัดนะครับเรียกว่างานเข้าหลายจังหวัดครับ
เป็นบ่อนพนันเป็นอบายมุกแล้วตอนนี้เนี่ยทำให้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าลุกลามไปหลายพื้นที่ด้วย
เริ่มจากบขศจังหวัดระยองบ่อนพนันที่ท่านผู้ว่าบอกนะ จังหวัด
จันทบุรีนะฮะเมื่อวานนี้พบผู้ติดเชื้อสามคนนะ
แล้วสามคนนี้สอบสวนโรคแล้วนะครับสาเหตุคือไปเล่นพนันที่บ่อนที่ระยองมา
แล้วก็ไปเล่นต่อในบ่อนในพื้นที่จันทบุรีแล้วก็ตราด นะฮะ
ที่จันทร์เนี่ยเมื่อวานเจอสามวันนี้เป็นเจ็ดนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นข้อมูลจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับ
วันนี้พบติดเชื้อเจ็ดนะฮะมีความเชื่อมโยงกับผู้ป่วยชุดแรกสามคนนะครับ
อยู่ระหว่างการรอผลยืนยันเรื่องของไทม์ไลน์ของเจ็ดคนนี้
นี่นะฮะทุกผู้ชมครับโอ้โห เข้าบ่อนนะ ใช่ค่ะ
วันนี้มีคนไปตรวจโควิดเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
นายสุธีทองแย้มผู้ราชการจังหวัดจันทบุรีได้เรียกร้องให้กลุ่มเสี่ยงที่รู้ตัวเองอยู่แล้ว
แล้วยังเก็บตัวเงียบอยู่ไม่ออกมาตรวจโควิด
ไม่แสดงตัวกับเจ้าหน้าที่เนี่ยคือคุณเนี่ยจะเสี่ยงตัวคุณเองด้วย
ใช่เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะตรวจพบเร็วก็รักษาเร็วก็หายเร็ว
แล้วคนในครอบครัวคุณอีก คนใกล้ชิดคุณอีกนะครับใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับทางจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
ก็จะมอบหมายทางโรงพยาบาลต่างเนี่ยนำทีมควบคุมโรคนะครับ
แล้วใช้สถานที่โรงพละด้านหลังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
เปิดให้กลุ่มความเสี่ยงสูงจากบ่อนพนัน
แล้วกลุ่มที่มีความเชื่อมโยงกับผู้ป่วยทั้งสองชุดคือสามคนกับเจ็ดคน
มาตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
พอประกาศไปก็พบว่ามีผู้ที่เขารู้ตัวแล้วว่าเขาเสี่ยงสูงเนี่ย
วันนี้ก็มาตรวจกันเยอะนะครับส่วนใหญ่มีทั้งวัยกลางคนถึงผู้สูงอายุนะครับ
แต่ละคนเนี่ยจะทราบผลก็อีกสักหนึ่งถึงสองวัน
ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ายังไงคุณกลับไปกักตัวที่บ้านก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวผลออกจะโทรไปแจ้ง ถ้าพบว่าติดคุณก็ต้องมารักษา
แล้วก็ต้องไปไล่บุคคลใกล้ชิดมีความเสี่ยงในการที่จะตรวจกันต่อไป
ให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะจากผู้มนุยการกองโรคติดต่อทั่วไป
ปฏิบัติหน้าที่รองอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขในแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวร
จากการสอบสวนโรคเนี่ยนะคะพบว่ามีรถตู้เช่าเหมาไปเที่ยวจังหวัดระยอง
และจังหวัดจันทบุรีเมื่อช่วงวันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบธันวาคม
และมีผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายแรกนะคะเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบเจ็ดปี
มีไข้จมูกไม่ได้กลิ่นเจ็บคอไปรับการตรวจวินิจฉัยที่โรงพยาบาล
พบเชื้อโควิดสิบเก้า ยี่สิบสาม ธันวาคมค่ะ
เมื่อมีการสอบสวนโรคพบว่าติดเชื้อเพิ่มในครอบครัว
และผู้ที่เดินทางร่วมด้วยนะคะ ได้แก่คุณย่าอายุ หกสิบแปด คุณปู่อายุหก ครับ
หลานสาวอายุสี่ขวบแม่กับพ่ออายุ๔๐
และผู้หญิงอายุหกสิบเจ็ดค่ะ โอ้โห
ช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ถือว่าติดเชื้อจำนวนที่มากผิดปกติ
ติดเชื้อเจ็ดรายจากสิบเอ็ดรายก็ส่งสัญญาณเตือนพื้นที่ต่าง
แล้วก็มีการทยอยรายงานเข้ามาโดยพบผู้ติดเชื้อพื้นที่ต่างจังหวัด
ก็คือเชียงใหม่ ลำปาง พระนครศรีอยุธยา นนทบุรี ชลบุรี จันทบุรี ตราด
และล่าสุดวันนี้ก็คืออำนาจเจริญค่ะ
ที่เขาเดินทางไปนะฮะในช่วงนี้โอ้โห